ใช่ค่ะในกรุงเทพรถติดโดยเฉพาะย่านพระราม
แต่แทนที่คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะอยู่บนถนน

สิ่งที่ตามมามีประชาชนย่านพระรามสี่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ก่อนหน้านี้ตำรวจเคยเข้มงวดเรื่องนี้
แต่ทำไมตอนนี้กลับมาขี่บนทางเท้ากลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วหรือ
นี่นะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ขณะที่กำลังรอรถโดยสารประจำทางอยู่บริเวณป้ายรอรถบนถนนพระรามสี่
เลยสี่แยกกล้วยน้ำไทยมาไม่มากนักค่ะ ซึ่งจากภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าการจราจรในช่วงหัวค่ำของวันพุธที่ผ่านมาบนถนนพระรามสี่เนี่ยค่อนข้างติดขัดเลยนะคะ ก็ส่งผลให้
กลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์พากันขึ้นมาวิ่งบนทางเท้าเป็นจำนวนมากค่ะ
และคลิปนี้ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างหนัก
เพราะว่าการขี่จักรยานยนต์บนทางเท้า
เจ้าหน้าที่ตำรวจเคยกวดขันหนักอยู่ช่วงหนึ่ง
ภายใต้โครงการทางเท้าปลอดภัยใส่ใจไม่ขับขี่นะคะ
เพราะว่าผู้ที่ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาท
ตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
และเป็นการป้องกันปัญหาเรื่องของการฉกชิงวิ่งราวได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเหตุการณ์แบบนี้ก็มาเกิดขึ้น
ชาวเน็ตก็เลยมองว่าปัจจุบันเนี่ยรถจักรยานยนต์
กลับมาวิ่งบนทางเท้าเป็นจำนวนมากแบบนี้

นอกจากจะทำให้ผู้ที่เดินเท้าไม่ได้รับความสะดวกสบายแล้ว
ยังทำให้พื้นผิวทางเดินได้รับความเสียหายอีกด้วยนะคะ